ดูลีลาการทาสีบนที่สูงกันหน่อย

ทาสีธรรมดาเนี่ยมันเอาแล้ว
ต้องทายังไงให้โลกไม่จำทายังไงให้คนเขาฮือหา

มืองไทย ตาย จริงเหรอ

จังหวะทาว่าจังหวะทาว่าพีคแล้ว
ตีรังกาหมุนตัวดีดกลับไปอีกฝั่งหนึ่ง

จริง แม่ ทาสียังไงให้โลกจำครับพี่น้อง

คือปกติเวลาทาสีบนอาคารสูง

แล้วก็นั่งทาไปค่อยเลื่อนตัวเอง
ทาซ้ายทาขวาไล่ลงมาเรื่อย

นี่ไงคือทำยังไงให้มีความสุขกับการทำงาน
แต่เราเกรงกังวลว่าเชือกข้างบนมันจะหล่นลงมาไง
คือมีความสุขมันก็ดีค่ะแต่ว่ามันแอบอันตราย
เพราะว่าเนี่ยคุณเขาแค่โรยตัวลงมาด้วยเชือกเส้นเดียว
หนีบตัวเองเอาไว้เนี่ยแต่คือเขาก็มีการมัดช่องมัดเชือกเอาไว้ให้เหมือนกับนั่งบนเชือกได้นะคะ
แล้วก็มีกระป๋องสีอยู่แล้วก็มือก็
คือเนี่ยลีลาที่มันพีคคือไอ้การตีรังกากลับหลังเพื่อไปเริ่มจุดเริ่มต้นใหม่ทามาอีกรอบนึงเนี่ยแหละค่ะ

เอาคลิปเท่มาให้ดูเหตุผลที่ผมรักในการโรยตัว
พอคลิปนี้ถูกแชร์ไปคนก็คอมเมนต์เยอะค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เขาก็คอมเมนต์เป็นห่วงในความปลอดภัย
เพราะเขาบอกว่าคือมันดูไม่ค่อยเซฟตี้ไม่ค่อยปลอดภัยเลยนะ
ร่วงลงมาเนี่ยมันถึงชีวิตเลยนะมันไม่มีโอกาสรอบสองเลย
บางคนก็เขียนเตือนบอกธรรมดาโลกไม่จำ
ตกตายจองสาราเดี๋ยวเขาก็ลืม
คือก็พูดด้วยความเป็นห่วงนะเอาจริง
ทีมข่าวเราแอบโทรไปคุยกับช่างโด่เหมือนกันนะ
ช่างโด่เนี่ยชื่อจริงก็คือนายบรรพฤษโคตรศรี

ใช่แต่แหมชั้นสองตกลงมาก็หนักนะ

ผมขออนุญาตอ่านข้อความนิดหนึ่งมีคุณผู้ชมส่งมาน่าสนใจมากกับเรื่อง